จากเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกตำรวจจับข้อหาเมาแล้วขับ
แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายค่าปรับก็ต้องไปติดคุกเข้าเรือนจำกันไป
แต่ปรากฏว่าเสียชีวิตนะฮะ
บอกว่าลื่นล้มแล้วก็เสียชีวิตเอง
แต่ว่าผลการตรวจสอบชนสูตรศพเนี่ยโอ้โหตามร่างกายศีรษะก็ยุบ
ตามร่างกายรอยฟกช้ำพ่อแม่ก็บอกว่าไม่น่าใช่การที่จะลื่นล้มเอง
คือล้มยังไงมันถึงได้เจ็บหนักขนาดนี้ ถูกต้อง
น่าจะเป็นการถูกทำร้ายจนเสียชีวิตก็เค้นสอบไปเค้นสอบมาจนมีพยาน
หนึ่งในสิบเอ็ดปากบอกว่ามีการทำร้ายผู้ตายจริงจนทำให้มีผู้เสียชีวิต
ล่าสุดศาลก็มีการออกหมายจับนะฮะคนก่อเหตุทำให้มีการเสียชีวิตในเรือนจำแล้วนะครับ
จากเหตุการณ์ที่ทางด้านของนายพรมปัญญาเกรดหอมอายุสี่สิบปีเป็นผู้ต้องขัง
ก็ต้องไปติดคุกแทนการเสียค่าปรับคดีเมาแล้วขับ
ถูกกักขังที่สถานกักขังจังหวัดศรีสะเกด
เมื่อวันที่สิบห้าเมษายน

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียชีวิตวันที่สิบแปดเมษายน
ทางผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกด
ซึ่งควบคุมดูแลสถานกักขังจังหวัดศรีสะเกด

ผู้ตายเนี่ยประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำทำให้เสียชีวิต

แต่ว่าญาติติดใจสาเหตุการตายเพราะว่า
สภาพศพถ้าลื่นล้มไม่น่าจะมีแผลมากขนาดนี้
ไม่น่าจะศีรษะยุบไม่น่าจะมีรอยฟกช้ำมากขนาดนี้
และแพทย์เองก็ลงความเห็นในหนังสือรับรองว่า
ตายจากการที่ศีรษะได้รับอันตรายรุนแรง

ซึ่งไม่ตรงกันกับที่ผู้บัญชาการเรือนจำแถลงข่าวไป
หลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวนจังหวัดศรีสะเกด
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบชนสูตรศพ
แล้วก็สถานกักขังที่ผู้บัญชาการเรือนจำแจ้งว่า
ผู้ตายลื่นล้มในห้องน้ำเป็นยังไง

ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่มีผู้ต้องขังที่อยู่ร่วมห้องเดียวกัน

ปาก แล้วจากคำให้การของพยานประกอบกับภาพของกล้องวงจรปิด
การให้การยืนยันได้ว่ามีการทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตจริง ก็เลยมีการรวบรวมคำให้การของพยานหลักฐานต่างๆ ไปยื่นศาลที่ศรีสะเกษนะฮะอนุมัติออกหมายจับบุคคลตามที่พยานนั้นยืนยันเอาไว้
แต่ไม่ขอเปิดเผยรายชื่อ
พนักงานสอบสวนก็จะมีการส่งหมายจับไปอายัดตัวผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำด้วยกันนั่นแหละนะครับ
ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปทางครอบครัวก็น่าจะสบายใจได้มากขึ้นนะครับ